อีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้แฟนๆกีฬาได้ชมกันนะคะ คือการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี คัพค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นการถ่ายทอดสดในเกมรอบแรกกลุ่ม เอ นะคะ เริ่มแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้ สิบสี่ กันยายนค่ะ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทีมชาติไทยจะพบกับไต้หวันต่อวันที่ สิบห้า กันยายนค่ะ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบกับเวียดนามและ สิบหก กันยายนค่ะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบกับอิหร่านค่ะ